คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่ต้องระวังเลยนะ

เพราะว่าคุณปู่ของน้องเนี่ยเขาจอดรถกระบะอยู่
แล้วปรากฏว่าน้องนั่งเล่นกองทรายอยู่

ไหลมาทับเด็กสามขวบนะ

ผู้เป็นแม่นะพอเห็นศพลูกนะเป็นลมล้มพับเลยนะฮะ

นี่คือคุณแม่อาภาพรปานศรีนุ่น

แม่ของน้องนาวาวัยสามขวบ
แม่เป็นลมอยู่หน้าบ้านเพราะว่าแม่
จริงทำกับข้าวอยู่หลังบ้านนะออกมาเห็นหน้าบ้านอะ
รถกระบะของปู่ไหลมาแล้วก็ทับศีรษะลูกชายจนเสียชีวิต
ดูสิคะญาติญาติต้องพยายามแบบปฐมพยาบาลเอายาดมให้ดม

จุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านอยู่ใกล้กับสวนปามในตำบลกุแหละ
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
จอดอยู่ห่างจากกองทรายตรงนี้สักประมาณแปดเมตร
แล้วดูสภาพกองทรายสิคะมีเลือดอยู่นะ
มีกรวยสีแดงเมื่อกี้ที่น้องเขาเอามาตักทรายเล่น
แล้วก็มีรองเท้าแตะหนึ่งข้างตกอยู่
ญาติเนี่ยก็นำศพน้องมาวางบนโต๊ะนะคะ
แล้วหลังจากนั้นแพทย์ก็ชนะสูตรเบื้องต้น
ปรากฏว่ากระโหลกศีรษะของน้องแตกร้าว
เสียชีวิตจากการที่ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ทีนี้คุณปู่ของน้องค่ะคือคุณปู่สมจิตณศรีสุขอายุหกสิบเอ็ดปีคุณปู่เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยปู่ขับรถมาจอดหน้าบ้านรอจะไปรับเด็กนักเรียน
ที่เอาไว้ให้เขาเช่าที่โรงเก็บของหลังบ้าน
แล้วพอปู่เดินออกมาเนี่ยคือไปจัดโต๊ะประมาณสักสิบนาทีเท่านั้นนะคะ
เดินออกมาเห็นว่ารถมันไหลไปอยู่ตรงเนินทรายใต้ต้นปาม
ห่างจากจุดที่คุณปู่จอดรถประมาณแปดเมตรนะ

พอไปถึงเนี่ยโอ้โหปู่เองก็ตกใจนะคะ
เพราะว่าล้อหลังด้านขวาทับอยู่ที่ศีรษะของหลาน

แล้วปู่ก็พยายามตั้งสตินะจะช่วยชีวิตหลาน
คือขยับรถออกค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้
เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นปู่คาดนะ
ว่าตอนที่ปู่จอดรถดึงเบรกมือก็จริง
แต่อาจจะดึงแบบไม่แน่นพอดึงแบบไม่สุดนะคะ
ก็เลยทำให้รถมันไหลมาทับน้องตอนที่น้องกำลังนั่งเล่นทรายอยู่นะคะ
ทีนี้ตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็เชิญตัวคุณปู่

แล้วก็ต้องตรวจสอบรถกระบะอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
ว่ารถมันมีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหากับคุณปู่ก็คือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ